คือแม่ค้าเอ๋ยแม่บ้านเนยก็ดีเนาะ
อาหารไทยเนี่ยไม่มีน้ำปลามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง
ทีนี้มีแม่ค้าร้านอาหารที่กาลสินคนหนึ่งเขาไปซื้อน้ำปลาที่ตลาด
เป็นร้านประจำที่ซื้อกันเป็นประจำเลยนะคะ
ซื้อมาเสร็จปุ๊บกลับมาที่ร้านก็ว่าเออเดี๋ยวจะเอามาประกอบอาหารขายใช่ไหม
ดูขวดน้ำปลาเอ๊ะสีน้ำปลามันแปลกเนอะมันดูขุ่นแปลก
พอเทออกมาเท่านั้นนะคะคุณนี่ใช่น้ำปลาไหม

คือสีมันสีมันดูเหมือนปลาร้ามากกว่าน้ำปลาอีก
เธอก็เลยว่าโอ๊ยนี่น้ำปลาปลอมหรือเปล่าเนี่ยเหมือนน้ำต้มเกลือย้อมสีซะมากกว่า
แม่ค้ารายนี้ก็เลยแจ้งผู้สื่อข่าวให้ไปตรวจสอบเลยนะคะ
โดยเธอบอกว่าเธอเนี่ยไปซื้อน้ำปลาขวดนี้มาจากตลาดในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
จะเอามาปรุงเป็นอาหารให้กับลูกค้านี่แหละ

ใครจะกล้าเอามาประกอบอาหารให้ลูกค้าล่ะ
เธอบอกว่าขอเตือนนะขอเตือนสำหรับคนที่จะไปซื้อน้ำปลานะคะ
ตรวจสอบขวดน้ำปลาให้ดีก่อนซื้อนะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอแบบนี้แบบนี้แบบเธอ
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่
ช่วยไปตรวจสอบตามร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองกาลสินหน่อย
สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคหน่อย
กลัวจะมีน้ำปลาปลอมระบาดแบบนี้
หรือไม่ก็การนำน้ำปลาที่ไม่ได้มาตรฐานออกมาขาย
อะร้านที่ขายก็ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะ
ว่าน้ำปลาที่เราเอามาขายบางทีมันมาเป็นรังแล้วก็เอาของลงอย่างนี้
ลองเช็คสต๊อกตรวจของดูหน่อยว่ามันได้มาตรฐานไหมมันดีหรือเปล่า
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็เสียชื่อเสียงร้านด้วย ครับ